ละโรงเรียนช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเปิดเพลงทรงอย่างแบด
ทุกกิจกรรมวันเด็กก็เปิดทรงอย่างแบด
เพราะฉะนั้นไปดูหน่อยเราประมวลภาพเอาไว้แล้วความสนุกสนานของเด็กทรงแบดครับ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักเพลงทรงอย่างแบดของวงเปเปอร์เพลนอย่างแน่นอน
และตอนนี้เป็นเพลงขวัญใจวัยรุ่นฟันน้ำนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
วันนี้เราก็เลยขอรวบรวมเหล่าฟันน้ำนมที่รักและหลงไหลในเพลงนี้
และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์มากันหน่อย
จะมีใครบ้างไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่มือกลองสุดหล่อระดับชั้นประถม
ที่ตีกองเพลงทรงอย่างแบดแล้วเรียกเสียงร้องเสียงกรี๊ดลั่นโรงเรียนไปเลยจ้า
ยังเท่เลยลูกเอ๋ยทั้งเสียงร้องทั้งเสียงกรี๊ดลั่นเลยครับ
ประถมศึกษาปีที่สองแล้วก็คือโอ้โห
ตีกองเก่งมากลีลาในการตียังกับมืออาชีพเลยแหละครับ
ดูมีแววเป็นนักดนตรีตั้งแต่เด็กเลย
แล้วหน้าตาโหยก็ดูโอปป้าแบบนี้
ตำแหน่งพระเอกรออยู่แน่นอน
เท่านั้นไม่พอมือกีต้าก็หล่อไม่แพ้กัน
แถมดีดกีต้าเก่งอีกด้วย
ดูเท่ดูสมาร์ทมาก
เด็กสมัยนี้เก่งจริง
ขอชื่นชมในความสามารถเลยจ้า
จากสุดหล่อมาต่อที่สุดสวยกันบ้าง
งานนี้ลีลาเด็ดไม่แพ้กันจ้า
เย้
เป็นยังไงล่ะลีลาเด็ดไม่แพ้กันเลยจริง
น้องคนนี้มีชื่อว่ารสลินตันวัฒนา
หรือน้องมีนาอายุเจ็ดขวบ
เรียนอยู่โรงเรียนเชียงรายวิทยาคม
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
น้องอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง
และที่เห็นลีลาสุดเฟี้ยวแบบนี้
ก็เพราะน้องชอบเล่นกลองและชอบเพลงล็อกมาก
คุณพ่อก็เลยฝึกให้น้องตีกล้องมาตั้งแต่อายุสามขวบ
เห็นแล้วต้องขอปรบมือดัง
ให้น้องทั้งสองคนเลยล่ะครับ

โอ้โห อับปรบมือหน่อย
จริงแล้วก็ต้องบอกว่าเพลงอาจจะเป็นแรงบันดาลใจ
ให้น้องเนี่ยมีแบบว่าสิ่งที่อยากจะแบบยึดเหนียว
อย่างเช่นน้องชอบเล่นดนตรีพี่เป็นไอดอล

แล้วก็ทำให้น้องมีอนาคตที่ดีในการเป็นศิลปิน

แล้วก็ต้องชื่นชมไปถึงผู้ปกครองด้วยที่สนับสนุนน้องตั้งแต่เด็กเลยนะคะ